เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยใครเนี่ย ฮะ
โทษโทษ

ผมดู เฮ้ย นี่ เห็นไหมโอ้โห นั่งจ้อง

ไปอดอยากมั่วมาจากไหนครับเนี่ย

โมงเช้าแล้วก็ก็ก็ พี่ครับ

พี่จะมานอนหลับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ในร้านผมไม่ใช่โรงแรมนะพี่

หลับครั้งเดียวน่วมเลยนะมึงนะ

ที่เนี่ยเราต้องขายของเราต้องทำงาน

แล้วถ้าพี่เข้าใจพวกเราเนี่ย
พี่ก็ควรจะไปอยู่ที่ป้อมยามของพี่ เออ
พวกผมก็เหนื่อย พี่ครับ พี่ไม่เห็นใจผมบ้างเลยเหรอครับ เอ้า มาดราม่าอะไรอะ เออ คนบ้าอะไร
ต้องมากินข้าวกินข้าวยังไม่ทันหมดจาน พี่ หมดจานได้ยังไงอะ ผมหมดจานได้ยังไงพี่ เดี๋ยวเทปหน้าจะเข้าเรื่องตัวนี้นะ หมดจานแล้วก็ยัง หมดจานก็ต้องไปล้างจานพอจะได้นอนเสร็จก็ต้องมาเข้าเวรอีกครับ พี่ ยังยังไม่โกนเลยครับ ผมว่าไม่กล้าหลับแล้วล่ะ พี่ แล้ว ครับ

พี่นี่ก็วอนนะ ไปครับ ครับ เดี๋ยวต้องไปเข้าเวรนี่ครับ ง่วงนอนมากเลยอะ พี่ครับ เหรอ แล้วพี่ไปหลับในหน้าที่เขาไล่ออก

พี่ครับคนเราเนี่ยทำงานในเมื่อเราได้รับมอบหมาย

ตายตายตายอะ ตาย ตาย แมงทูแมงวัน แมลง มันมาสองตัว พี่ ทำงานเขาอย่างนั้นนะเขานั่งสาร เฮ้ย พี่ต้องไปเข้าเวร

นี้พรุ่งนี้ อันนี้เลย
มะขามสะดุ้ง มะขามสะดุ้งบ๊วย จริงๆ มีทั้งสองรสชาติเลย เฮ้ย
อันเนี้ยถูกมาก ซื้อไปกินแล้ว เข้าเวร ไปไป เอาเอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง นี่ดีกว่าของ
พี่เนี่ยไม่มีหลับไม่ว่าจะเป็นรปภทุกที่ตำรวจไม่ว่า

วินต้องมาขอซื้อผม อะไรอะ กิน

นี่เรื่องจริง มันจะสดชื่นนี่เรื่องจริง เฮ้ยนี่ดีกว่านี่ ของน้าดีกว่ากระแก้วอะไรนะ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแก้วกระเจี๊ยบแก้วอันเนี้ยไม่มี
แล้วก็ถูกที่สุด นะครับ ของผมพี่ลองกินดู พี่ลองกินดู นี่

อันนี้ถูกที่สุด เฮ้ยแล้วสรุป ผมถูกกว่า อันนี้ถูกกว่าอันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกกว่าพี่
แล้วมะขามจี๊ดจ๊าดสามอย่างเนี้ยอย่างไหนราคาถูกที่สุด เออ

บอกเลยว่ายี่ห้อนี้คลองตลาดไปไหนก็เห็น

กระเจี๊ยบแก้วของน้าถูกที่สุด

นี่คือมะขามสะดุ้งรสบ๊วยนะฮะหกสิบห้า

เอาล่ะนี่คือคำถามข้อที่สามค่ะ

เออขอบคุณมากครับ เออมันไม่ง่วงมันไม่ง่วงมันตื่นตลอด

คุณคะนี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะ

มะขามทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด

กินมะขามเข้าไปปุ๊บเฮ้ยปุ๊บอันนี้ไม่ ไอ้นี่ไม่ได้สะดุ้
อันนี้อะไรฮะ ปวดเก่งไหนทำสะดุ้ง

และเป๊กจะเฉลยที่กระเจี๊ยบ
แก้ว อะไรอะแก้วเฉยไม่ใช่แก้วหน้าม้า

สะดุ้งรสบ๊วยที่คุณสไปร์เลือก
ราคาต้องถูกกว่าสามสิบห้าบาทนะคะคุณสปราย

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า
ถูกกว่า ถูกกว่า
ห้าสิบ

ลืมไปหรือเปล่า
สองกระปุกค่ะ เล็กๆไง
ไงเธออย่างนี้เลยมีความรู้สึกว่ามันรวมร่างแล้วก็เป็นกระปุกเดียว

กระเจี๊ยบแก้วเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
คุณสปร้ายคุณผิดในข้อนี้ค่ะโอ้โฮ
เสียดายตอบผิดอะ นี่มันอาจจะแบบว่าคือมันเป็นทั้งสองอย่างไง
ผสมกันรสบ๊วยด้วย วิธีการผลิตด้วย
อ่าแล้วสองกระปุกนี่ถ้าเอาไปกระปุกเดียวนะคุณถูกสุดเลยเนี่ย
ใช่แต่ทีนี้ดันลืมไงว่าเป็นสองกระปุก

ตอนนี้นะคุณเอาเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใส่รวมไปกับอันนี้แล้วก็หายลอยน้ำไปแล้วอะ

วันนี้คุณสไปร์ค่ะตอบผิดในข้อนี้นะคะ

แต่อยากจะบอกว่าคุณไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าหรอกค่ะ
คุณเอาหัวใจของพี่ตีกลับไปด้วย

ผมเอาไว้ผมก่อนให้ผมยืนหายใจตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสไปร์และขอบคุณคุณผู้ช่วยที่น่ารักด้วยนะคะพี่ตีนะคะ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะ
คุณสไปไม่สามารถผ่านไปได้ถึงแจ็คพอร์ตตอบผิดในข้อที่สี่
ต้องกลับบ้านแบบมือเปล่าน่าเสียดายจริงครับ
แต่ไม่เป็นไรช่วงหน้ายังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
รอเข้ามาด้วนราคาอีกคนจะเป็นใครพักสักครู่เดียว